มีการแถลงความคืบหน้าคดีของน้องชมพู่
คุณผู้ชมที่ติดตามไทยรัฐทีวีก็น่าจะได้ติดตามไปพร้อมกันนะคะ
เราก็สดแล้วก็มีรายการพิเศษคุณภาคภูมิก็จัดรายการ
ทีนี้ค่ะหลังจากมีการแถลงออกมาแบบนี้นะคะทางคนในครอบครัวคนใกล้ชิดกับน้องชมพู่เนี่ยเขารู้สึกยังไงกันบ้างเราก็เลยอยากจะตามให้
ตั้งแต่เช้าพ่อแม่ของน้องชมพู่ค่ะนี่นะคะก็ไปที่สวนยางพารา ไปหยอดน้ำกรดตามปกติอะค่ะเหมือนที่พ่อแม่เคยบอกว่า
ก็ต้องชีวิตดำเนินต่อไปก็ต้องใช้ชีวิตกันต่อ
แม่ของน้องชมพู่พูดถึงเรื่องที่พบตรแถลงเมื่อวานนะคะ
บอกว่าขอบคุณตำรวจที่ไม่ทิ้งคดีนี้
ยังคงดำเนินการหาคนร้ายให้ได้

มีคนบางคนพยายามจะลดน้ำหนักของพยานในคดีนี้เนี่ย
แม่ของน้องชมพู่บอกว่าก็ไม่อยากจะไปตีความอะไรแล้ว

ถ้ามีอะไรที่ประชาชนสงสัย
ก็คิดว่าวันหนึ่งตำรวจก็จะเป็นคนแถลงเองแหละ
ก็จะแถลงให้ทุกคนรู้เองแหละเมื่อถึงเวลา
มั่นใจว่าตำรวจจับคนร้ายได้แน่ค่ะ
ก็ขอบคุณตำรวจด้วยค่ะ และแม่ก็จะเป็นกำลังใจให้ตำรวจเหมือนกัน
คือก็อยากให้กำลังใจเขาทำงานด้วย
ที่จะจ้างตำรวจจ้างใครมาทำอะไรให้ แต่เขาก็ยังทำหน้าที่ที่ดี ครับอืมอืม ครับ
สำหรับกรณีที่ตำรวจยืนยันว่าน้องชมพู่ไม่สามารถเดินขึ้นเขา
แล้วก็ไปเสียชีวิตบนภูเหล็กไฟได้เอง

การหายตัวไปของนางทินเชื้อคมตาอายุห้าสิบเจ็ดปี
กกตูมที่หายตัวไประหว่างที่ออกไปหาเห็ดและหน่อไม้
ตำรวจเปรียบเทียบว่าป้าทินหายไปแค่คืนเดียว
ชาวบ้านยังระดมกำลังกันจนเจอในคืนนั้นเลย

ถ้าน้องชมพู่ขึ้นไปบนภูเหล็กไฟเองจริงเนี่ย
ชาวบ้านก็ต้องเจอในวันนั้นอย่างแน่นอน
ถ้าระดมกำลังกันหามีการเปรียบเทียบกันสองเรื่องนี้
วันนี้ทีมข่าวก็เลยไปคุยกับนางทินนะคะ
นี่นะคะเธอก็บอกว่า
ยังไงยังไงน้องชมพู่สามขวบเอง
ไม่สามารถขึ้นไปบนภูเหล็กไฟได้เองแน่
พอตำรวจนำเรื่องนี้มาเทียบกับป้าทินเนี่ย
ป้าทินเองก็เห็นด้วยนี่คือป้าทินค่ะ
ทินบอกตำรวจเทียบเรื่องน้องชมพู่กับเรื่องของป้าทินคนนี้

เพราะถ้าน้องชมพู่เดินขึ้นไปเองจริงเนี่ยนะ

เพราะตอนที่ป้าทินเองหลงป่า
คนที่ออกตามหาป้าทินก็ตะโกนเรียกชื่อค่ะ
ป้าทินป้าทินยายทินอย่างนี้

ตะโกนกลับก็เลยรู้ว่าอยู่ตรงไหน

ถ้าเป็นน้องชมพู่เด็กผู้หญิงอายุแค่สามขวบ

เดินไปสักพักต้องมีจังหวะที่น้องร้อง
ส่งเสียงร้องหรือส่งเสียงดังจนคนได้ยินบ้าง
เพราะว่ารักษณะการหาป้าทินในวันนั้นน่ะ

แต่ป้าทินบอกเอ๊ะทำไมน้องชมพู่
คือถ้าหาเนี่ยวันนั้นป้าทินเนี่ยเห็นไหมตอนนี้เขาหากันทั้งคืนแล้วก็เจอเนี่ยที่ออกมา

ซึ่งถ้าหาอย่างนี้น้องชมพู่ยังไงก็ต้องเจอ
ทินก็เลยบอกว่าป้าเองก็เป็นหนึ่งในคนที่ช่วยตามหาน้องชมพู่นะคะ
แต่ไม่ได้ขึ้นไปบนภูเหล็กไฟ
รวมถึงชาวบ้านที่ช่วยกันหาน้องชมพู่ในวันนั้น
ไม่มีใครเชื่อว่าน้องชมพู่เดินขึ้นไปเองค่ะ
เพราะว่าจุดที่น้องชมพู่
ที่ถูกพบว่าเสียชีวิตบนภูเหล็กไฟเนี่ยนะคะ
คือไม่มีใครได้เดินขึ้นไปถึงจุดนั้นเลย

เพราะว่าชมพู่มันขึ้นไปเองไม่ได้

เขาก็ว่าเด็กนั้นไปได้ไม่ไกล

ไม่นึกว่าชมพู่น่ะจะขึ้นเขาได้

คือคนหาไม่ได้ขึ้นไปหาตรงจุดนั้นด้วยซ้ำ

ใช่ครับเพราะว่าตอนที่ผมเคยไปที่ภูเหล็กไฟ
ไปที่บ้านกอกเนี่ยขึ้นไปกับเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติภูผายนเนี่ย

เจ้าหน้าที่บอกว่าวันที่หาน้องชมพู่กันเนี่ย
ผมกับชาวบ้านเนี่ยเจ้าหน้าที่อุทยานเนี่ยขึ้นมาถึงจุดนี้เลยนะ
ซึ่งเป็นจุดที่คิดว่าน่าจะสูงแล้วนะ

แต่ไม่ถึงอีกสักสามสี่ร้อยเมตร
เป็นจุดที่เจอศพน้องชมพู่ไม่ได้ขึ้นไปถึงตรงนั้น

เนี่ยตอนที่ผมไปอะใช่คือเนี่ยไปกับพี่

เนี่ยจุดนี้ผมมาหากันถึงตรงนี้
แต่ไม่ได้ต่อขึ้นไปอีกประมาณสี่ร้อยเมตร

ไม่ธรรมดานะเดินขึ้นไปจุดที่พบศพน้องชมพู่อะค่ะ
นั่นแสดงว่าคนที่พาน้องขึ้นไปเนี่ย
ตั้งใจว่าพาไปอยู่ในจุดที่แบบ
เรียกว่ายากมากที่จะมีคนมาเจอ

ทีนี้คนที่สามารถอุ้มน้องชมพู่ไปได้

ทีมข่าวก็ถามแม่น้องชมพู่นะคะ
แม่น้องชมพู่บอกว่าไม่อยากพูด

ที่อุ้มน้องได้ที่เคยเห็นก็มีพ่อ มีแม่ ก็มีน้องสดิ้งพี่สาวของน้องชมพู่ ปกติก็เดินอุ้มกันจูงมือกันไปซื้อขนม ตาชาญยายสมควร อ่านี่ปกติ ครับ
ก็น้องก็ไปเล่นที่บ้านบ่อยก็อุ้มได้คุ้นเคยอยู่แล้ว

ถ้าลุงพลหรือป้าแตนขับรถผ่านหน้าบ้านน้องชมพู่
น้องชมพู่จะเรียก

ถ้าไม่รับถึงขั้นร้องให้มารับหนูหน่อย

ก็เคยเห็นว่าน้องชมพู่ก็นั่งรถไปด้วย
แต่ไม่บ่อยถามว่าอุ้มได้ไหมก็อุ้มได้ ณแตกับน้าฝน ก็ ป้าลองบอกไม่ค่อยเห็นไปไหนมาไหนกับน้องชมพู่นะ สองคนนี้ก็ไปทำงานข้างนอกนอกบ้านมากกว่า แต่ถามว่าอุ้มน้องชมพู่ได้ไหมน้องจะร้องไหมก็น่าจะอุ้มได้แหละก็เป็นญาติพี่ครับ อืมครับ
น้องแต่ก็ไม่เคยเห็นบ่อยอะนะคะทีนี้ถ้าเป็นคนแปลกหน้าล่ะแม้กระทั่งป้าลองเองอะ

เรียกน้องชมพู่ทีไรให้น้องมาหาเรียกอยากเล่นอยากอุ้ม
น้องวิ่งหนีตลอดเลยนี่คือนิสัยของน้องชมพู่ค่ะ
จะร้องตามถ้ามอเตอร์ไซค์ป้าแตนมา
มันเห็นมันนี่จำเลยมันร้องตาม
พ่อกับแม่ตาเสริมน้าตายนี่ก็มันก็ไปไม่ร้องหรอก
แล้วก็ลุงพลป้าแตนแค่นั้น
แต่คนอื่นก็ไม่ไม่เห็นนะปกติ
มันก็ไม่ค่อยให้คนอื่นจับอยู่แล้ว
จับไม้จับมือนี่ก็ มันก็สะบัดสะบัดออกไม่ให้จับ